ตามล่าเจ้าแตงโมหมีควายที่ขอนแก่นเนี่ยคุณผู้ชม
เข้าสู่วันที่เก้าจนเมื่อวานนี้มันเป็นนาทีที่ประจันหน้ากันแล้วนะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับหมีควาย แตงโมนี่ร้ายไม่เบานะ
ไม่ยอมให้จับสักที โอ้โหเขาบอกว่ายืนขึ้นแล้วก็ยกสองแขนสองขาขึ้นมาแบบนี้

ชิญหน้ากับเจ้าแตงโมหน่อยค่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่าเจอแล้วเจอแล้ว อ่าเจอแล้วเจอแล้ว อ่ากำกำลัง
ออกมาทางทิศทิศตะวันตก ระวังระวังระวังขอพื้นที่ ต้นกุ้งต้นกุ้งต้นกุ้ง ต้นกุ้งต้นกุ้งตกกลางเจ้า ไปแล้วไปแล้วมันไปทางแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป ต้นตึง ตึงกำลังตึงกำลัง
โอ้เจอแล้วเจอแล้วล้อม

ใช่ค่ะคือจริงจากบริเวณป่าอ้อยที่ล้อมไว้เนี่ยมันก็

นะแล้วเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอค่ะซึ่ง

ที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นคือเขาหามาต่อเนื่องอะมันเป็น

สองแห่งอยู่ห่างกันสักประมาณกิโลเมตรหนึ่งซึ่งวันก่อนเนี่ยปิดล้อมป่าอ้อยแห่งแรกแล้วไง

ค่อยกระชับพื้นที่ค่อยกระชับพื้นที่
แต่พอเข้าไปเรื่อยอ้าวไม่เจอตัวหมีควายมันหลุดรอดสายตาออกไปที่ป่าอ้อยแห่งที่สองแล้ว
ชาวบ้านเขาก็แจ้งบอกไม่เจอแล้วมันอยู่ในไร่มัน
ทีนี้จังหวะที่ หมีกำลังเผชิญหน้ากับหมา
เพราะอะไรรู้ไหมมีชาวบ้านเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่ห่างจากชาวบ้านแค่ห้าเมตร
จังหวะที่บอกว่าหมีเผชิญหมาเพราะว่าชาวบ้านเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบปี
กำลังอาบน้ำให้หมาอยู่แล้วอยู่ดีประจันหน้ากับหมีเลย
คือหมีก็ตกใจหมาก็ตกใจหมีหมีก็ตกใจหมาอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วตัวคุณยายที่กำลังอาบน้ำให้หมาด้วยความเคารพคุณผู้ชมใส่ใส่ยกทรงอยู่ตัวเดียว
คือจะไปไหนต่อก็ไม่กล้าต่างตกใจกันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นหมีควายมันก็ตกใจมันก็วิ่งลึกเข้าไปในไร่มันสำปะหลัง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเนี่ยเขาก็เลยต้องเร่งกระจายกำลัง
แล้วก็ติดตามไปแบบกระชั้นชิดเลยนะคะจนไปเผชิญหน้ากับหมีควายอย่างจัง
แล้วอย่างที่ดิฉันบอกว่า หมีควายเนี่ยมันคำรามใส่เจ้าหน้าที่คือยืนสองขา
ผู้สื่อข่าวที่อยู่ตรงขอบตรงไร่มันตอนนั้นก็ตกใจไปด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เองที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ปีนต้นไม้ไปสังเกตการณ์จากที่สูงเนี่ยโอ้ย
พอเจอหมีควายก็หลบขึ้นไปทางทิศเหนืออย่างรวดเร็ว
แล้วก็ยืนคือคือเขาบอกว่าหมีเนี่ยมันยืนมองเจ้าหน้าที่
แล้วพอมันเห็นเนี่ยจ้องตากันอยู่สักประมาณสิบวินาทีนะ
แล้วก็วิ่งหลบหนีอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องวางกำลังปิดล้อมอะค่ะ
พยายามล้อมกรอบพยายามบล็อกพื้นที่ของหมีเนี่ย
ให้อยู่ในรัศมีที่มองเห็นแล้วก็มีทีมสัตวแพทย์
ชุดยิงยาสลบเนี่ยนะเขาตามมาสมทบ
จะได้ไม่พลาดจะได้ยิงยาสลบแล้วก็จับเจ้าหมีควายตัวนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ย
จังหวะที่ไปเจอหมีควายเนี่ยนะมันนอนอยู่
มันน่าจะได้กลิ่นกลิ่นของมนุษย์กลิ่นของคนนี่แหละ
สะดุ้งตื่นขึ้นมานี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่
เขาก็พยายามปฏิบัติการไล่ล่ามาเก้าวันนะคะ
พอเมื่อเช้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกรงดักสัตว์ป่า
ไปเช็คดูซิว่าในกรงเอาไปวางไว้ตั้งหลายกรง
แล้วในกรงก็มีทั้งน้ำผึ้งทั้งเฮลบู
อยทั้งกล้วยทั้งขนุนของโปรดทั้งนั้น
ไม่รู้ว่าหมีควายเนี่ยมันจะติดกับจะเข้าไปกินหรือเปล่า
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย เจ้าหน้าที่ตกใจนะ
เพราะว่ากรงมีร่องรอยของหมีควายเข้าไปกินเหยื่อที่ล่อไว้
แต่กรงเนี่ยถูกหมีควายเนี่ยแหวกออกมาในลักษณะที่ไม่ได้เปิดประตู
มันเหมือนกับว่าเป็นการแหวกตะข่ายของกรงอะ แล้วแล้วแยกราวเหล็กกั้นให้มันงอเนี่ยคุณผู้ชมแบบเนี้ย
มันง้างเหล็กใช่ไหม โอ้โห เออเพื่อให้ตัวมันเนี่ยออกไปได้
พละกำลังวังชามันเยอะนะ ดิฉันว่าไม่ใช่แค่กำลังอย่างเดียวมันฉลาดด้วยนะเนี่ย
พอไปกินเสร็จแล้วยังออกมาได้ซึ่งอาหารต่างเนี่ยมันหายไปหมดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม
คือไอ้เหยื่อที่ไปวางล่อไว้มันกินไปแต่ตัวมันไม่อยู่ค่ะ
ทีนี้นายสุธรรมวงจันทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงก็บอกว่าวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็วางแผนจะส่งชุดยิงยาสลบเข้าเคลียร์พื้นที่ป่าช้า
เป็นการจับเป็นจำนวนสามชุดคือจะมีชุดละห้าคน
แล้วแต่ละชุดเนี่ยนะต้องมีสัตวแพทย์ยิงยาสลบในสองกระบอก
จะมีสัตวแพทย์ยิงยาสลบอีกสามกระบอกประจำจุดรอบป่าช้า
ซึ่งมันเป็นแนวที่คาดว่าถ้าเกิดว่าหมีควายหลบหนีออกมาเนี่ย
จะเจอกับทีมยิงยาสลบทั้งสามชุดตอนนี้เขาก็ปฏิบัติงานอยู่
แล้วก็ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในป่าช้า
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้หมีเครียดเหมือนกัน
แล้วนี่อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันเข้าไปกินแตงโม
ของชาวบ้านเขาก็เลยเรียกมันว่าเจ้าแตงโม